ข้าวซอยซอยกันดิกเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยเนื้อแล้วก็ข้าวซอยไก่
มาเลยแล้วต้องเข้าซอยไหมถึงจะได้กินข้าวซอย
ต้องเข้าไปในซอยนิดหนึ่ง
เพราะว่าร้านนี้คือข้าวซอยฮิมโกง
ข้าวซอยฮิมโกงครับที่จังหวัดพยาว
อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะครับ
แถวตำบลดอนศรีชุมนั่นแหละลองไปทานกันดู
ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็หลายคนนั้นติดอก
ติดใจกันเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวซอยเนื้อ
หรือว่าข้าวซอยไก่ของเขาเนี่ยติดใจกันทุกราย
ไม่ได้เข้าไปกินข้าวซอย ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ข้าวซอยนะ โอ้โฮ
แต่เป็นน้ำเงี้ยวเอ้ยพยาวเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
แสดงว่าร้านนี้มีมากมายหลายเมนูให้ได้ลิ้มลองกันนะครับ
แต่ข้าวซอยนี่คือหลักเลยที่คนส่วนใหญ่ไปแล้ว
เขาจะสั่งทานกันคือร้านนี้เนี่ย
ชื่อเสียงเขาเรื่องลืมมานานกว่าสิบหกปีแล้วนะ
ไม่เจ๋งจริงไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้
แล้วอย่างที่บอกเข้าซอยไปนิดเดียวน้องใบตอง
ไม่ต้องเข้าไปซอยลึก ซอยเปลี่ยวเดี๋ยวจะตกอกตกใจ

คุณสิรินันปัญญาเจ้าของร้านเธอเล่าให้ฟังถึงสูตรเด็ด
ลับความอร่อยที่ทำให้ขายดิบขายดีมานานถึงสิบหกปีว่า
สำหรับสูตรเด็ดของร้านจะอยู่ที่เครื่องปรุงครับ
โดยเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับทางร้านทำเองกับมือ
แล้วก็เลือกสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาปรุงให้กับลูกค้าแบบสดวันต่อวัน
เลยทำให้อาหารของที่เนี่ยอร่อยถูกอกถูกใจลูกค้า
แล้วนอกจากข้าวซอยแล้วอย่างที่ผมบอกฮะมันมีเมนูอื่นด้วยขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อทุกอย่างเป็นสูตรทางเหนือแต่แต่เจ้า
เจ้า กินแล้วลำบึก ลำแต๊ะ ลำบึกลำลำแปลว่าอร่อยเจ้า
ไม่ต้องออกมาร่ายรำแต่ประการใด ไม่ต้องเจ้า
นี่ครับไปกินกันไหมล่ะย้ำอีกทีละกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านข้าวซอยฮิมโกงตำบล ดอนศรีชุมอำเภอดอกคำใต้
จังหวัดพยาวครับลองไปทานสักหน่อยรับรองติดใจอย่างแน่นอน
ดูสิคะหน้าตาจัดมาสวยงามทีเดียวสีสันเนอะมีผักสีเขียวน้ำเงี้ยวมะเขือเทศ
ดอกงิ้วดอกดอกเลยนะดอกงิ้ว ดอกงิ้ว ดอกงิ้ว
คือส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้ทาน ข้าวซอยเนื้อเท่าไหร่

ใช่ดิฉันก็ชอบทานข้าว
มันต้องซอยไงมันเลย